อีกหนึ่งข่าวข่าวนี้โอ้โหทำเอาอุณหภูมิในบ้านเราเนี่ยไม่ร้อนไปเลย
เพราะว่าเราเจอความร้อนความฮอตของ
ม่ายสาวพราวเสน่ห์วุ้นเส้นวิริธิภาไป
กว่าเดิมฮอตกว่าเดิมแน่นอนนะคะ
เพราะว่าซุปตาเนี่ยเขาออกมาอวดโฉมท้าลมร้อนกันเลยนี่
ทวงบันลังความแซ่บอีกครั้งกับการร่วมออกแบบชุดชั้นในกับแบรนด์ดัง
พร้อมกับเป็นนางแบบขึ้นปกนิตยสารด้วยตัวเอง
คุณดูภาพนี้ คืนกำไรแฟนสุดเลยกับความขาวออร่าเปล่งประกายกระแทกตานะคะ

บอกว่ายอมซูฮกให้ความเผ็ดความซิดความแซ่บแถมช่วยกันรีโพสต์กันเต็มโซเชียลเลยจ้า
แซ่บจริงอะไรจริงนี่ไม่บอกไม่รู้นะ
วันนี้ไม้สาวพราวเสน่ห์
จริงไม่ธรรมดาสวดทรงองค์เอว
เขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูนะคะแต่ว่าช่วงนี้เข้าสู่ฤดูร้อน
ดาราหลายคนเริ่มโชว์ความฮอตของตัวเอง
ผ้าแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าอากาศมันร้อนขึ้นเดี๋ยวก็ติดตามแบบความแซ่บเราใส่อย่างนี้ดีแล้ว
อย่าดูเลยดีกว่า เอ้ยอย่าเพิ่ง เดี๋ยวคนจะปิดทีวีหนี